คุณผู้ชมคะมาดูภาพรวมของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบ

สำหรับการระบาดในระลอกนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่ถูกพูดถึงอยู่เรื่องหนึ่ง
ก็คือเรื่องของเตียงที่โรงพยาบาลไม่เพียงพอ
สำหรับการรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เข้าไปรักษา
เรื่องนี้เนี่ยค่ะมีคำชี้แจงจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะโดยออกมาย้ำว่ามีเพียงพอนะคะมีเพียงพอรองรับทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะคะ
อย่างในกรุงเทพทางกรทมบอกว่าได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามสี่แห่งรองรับผู้ป่วยได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ราย
ก็จะมีโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน ห้าร้อย เตียง โรงพยาบาลราชพิพัฒน์เขตทวีวัฒนา สองร้อย เตียง
สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาบางบอน เขตบางบอน หรือใช้ชื่อว่าโรงพยาบาลเอราวัณ สองร้อย เตียงนะคะ
ศูนย์กีฬาบางกอกอารีนา สามร้อยห้าสิบ เตียง คาดว่าจะเปิดได้ สิบเก้า เมษายนนี้
ผู้บริหารเตียงในเรื่องของการจัดส่งผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลต่างๆนะคะ
อกจากนี้ค่ะมีเตียงของกระทรวงและหน่วยงานต่าง
ของกรมการแพทย์กรมควบคุมโรคกรมสุขภาพจิตกระทรวงกลาโหม
ส่วนโรงพยาบาลตำรวจได้มีการใช้อาคารอเนกประสงค์หนึ่งร้อยเตียง
โรงเรียนแพทย์ ห้าร้อยยี่สิบห้า เตียง และยังมีโรงพยาบาลเอกชน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เตียง
แล้วก็มีโรงพยาบาลเอกชนเพิ่มเติมด้วย
นะคะ ในต่างจังหวัดค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะมีคนติดเชื้อค่อนข้างเยอะตอนนี้
ในแพทย์จตุชัยมณีรัฐในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
ถ้าตัวเลขผู้ป่วยโควิดสิบเก้ายังอยู่ในระดับนี้
อาจจะเกินกำลังที่โรงพยาบาลหลักและโรงพยาบาลสนามจะรับได้ที่ หนึ่งพันสามร้อย เตียง
จากการประเมินเห็นว่าณเวลานี้ถ้ายังมีเตียงเพียงเท่านี้เนี่ยไม่น่าจะพอนะคะ
เลยมีการขยายโรงพยาบาลสนามในเฟสสามเพิ่มอีก หนึ่งพัน เตียง
ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้าค่ะ
แล้วก็จะมีเตียงจากศูนย์ฝึกรอดอเพิ่มนะคะอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงค่ะ
ส่วนมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ได้เตรียมใช้ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรตินะคะ
จัดตั้งโรงพยาบาลสนามสำรอง สี่ร้อย เตียงด้วยค่ะ
ทีนี้ค่ะไปดูที่จังหวัดปฐุมธานีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
ได้ร่วมกับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
จัดตั้งโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตรองรับผู้ติดเชื้อได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เตียงนะคะ
แพทย์โอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
กระทรวงสาธารณสุขได้มีการประสานโรงพยาบาลเอกชน
รวมเป็นเครือ ข่ายส่งต่อผู้ป่วย แล้วก็ เตรียม Hospitel นะคะ พี่น้องประชาชน ผู้ติดเชื้อ ผู้ป่วยที่ไม่ มีอากา
ใน การ รองรับตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นนะคะไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะอยู่คนกับการ
ที่จะ มีการขยายเพิ่ม เติม ประมาณ สี่พัน เตียง ดูแลรองรับ อย่างที่ เราเคยทำในหลายพื้นที่
และหลายหน่วยงานได้เร่งจัดตั้งโรงพยาบาลสนามอย่างต่อเนื่อง
ทำให้โรงพยาบาลมีเตียงเพียงพอ สามหมื่น เตียงนะคะ
ผู้ติดเชื้อต้องได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเท่านั้น
ตอนนี้โรงพยาบาลมีเตียงเพียงพอ สามหมื่น เตียงอยู่ในมือเรียบร้อยพร้อมที่จะให้การรักษาค่ะ ขอความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนะครับว่า ผู้ติดเชื้อทุกคนจะต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลมีเตียงเพียงพอขณะนี้ที่คำนวณคร่าวๆนะครับ สามหมื่น เตียงเนี่ยมีอยู่ในมือเรียบร้อย
สามารถรองรับผู้ติดเชื้อได้ เนื่องจากเวลามีผู้ติดเชื้อปุ๊บเวลารักษาหายก็ก็สามารถกลับบ้านไปใช้ชีวิตตาม
ก็จะมีคนเข้าคนออกเพราะฉะนั้นที่เตรียมไว้จะเพียงพอ ก็ย้ำอีกครั้ง
สำหรับใครที่มีความเป็นห่วงในเรื่องของเตียงการรักษา

อธิบดีกรมการแพทย์ค่ะนายแพทย์สมศักดิ์อักษิณนะคะ
ก็พูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการเตียงผู้ป่วยนะคะ
ย้ำเลยบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันมาจากที่ว่าผู้ป่วยไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน
ซึ่งโรงพยาบาลเอกชนเตียงไม่พอ
แล้วบางคนก็ไปตรวจกับแล็บที่ไม่มีโรงพยาบาล
พอพบว่าติดเชื้อคราวนี้ก็เลยเคว้งคว้างอะค่ะ

ที่ไปตรวจไม่ได้มีโรงพยาบาลที่เอาไว้รองรับผู้ป่วยอยู่แล้ว

สุดท้ายมีการแก้ปัญหาเรื่องนี้แล้วนะคะ
โดยเป็นการประสานให้แล็บกับโรงพยาบาลประสานงานกัน

ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลตอนนี้มีเตียงรองรับเพียงพอค่ะ
ใครที่เคยไปตรวจและพบว่าติดเชื้อแต่ยังไม่มีเตียงรองรับเนี่ย
ให้ลองติดต่อกลับไปที่โรงพยาบาลที่ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะมีการประสานฮอสพิเทลสำรอง แล้วก็อาจจะมีเตียงว่างอยู่แล้วค่ะ ข้อมูลจากกรมสรรพสเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าหาเพิ่มได้เกือบ สี่พัน เตียงแล้วตั้งแต่ทำมาแต่ว่าอาจจะ active ยังไม่ถึงพันเตียงแต่ว่าก็เป็นแนวทางแก้
ปัญหาที่ค่อนข้างจะดีทีเดียวของกรมการแพทย์เองเนี่ยวันนี้ก็ไปหามาได้อีกประมาณสักสี่ร้อยเตียงนะครับที่จะเป็นของกรมการแพทย์เองเพื่อที่จะรับพี่น้องประชาชนที่ อาจจะไม่มีต้นสังกัดที่ไหนเลยเนี่ย
นะครับก็จะพยายามเร่งรับแล้วก็เคลียร์ปัญหาตรงนี้
นั้น ถ้าดูจากจำนวนเตียงที่มีนะภาพรวมนะพอ

พอนะครับเพราะว่าเหมือนที่บอกมีทั้ง สี่พัน กว่าเตียง

สองพัน ส่วนใครที่ยังพบปัญหาอยู่นะคะคุณผู้ชมจำ
เอาไว้เลย สาม เบอร์นี้นะคะแคปหน้าจอเราไว้ก็ได้
สายด่วนกรมการแพทย์นะคะ
ของสปสชสำหรับการประสานทั่วประเทศ
ส่วนในกรุงเทพมหานครค่ะสายด่วนเอราวัณนะคะ

อันนี้เฉพาะกรุงเทพมหานครนะคะโทรไปได้เลย
แล้วก็เข้าใจด้วยว่าผู้ติดเชื้อบางส่วนเนี่ย
อาจจะอยากที่จะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน
เพราะมันอาจจะสะดวกสบายกว่าแต่อยากจะขอชี้แจงเอาไว้นะคะ

โรงพยาบาลรัฐก็สามารถให้การรักษาได้เหมือนกันนะ
ตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งห่วงเรื่องความสะดวกสบาย
อยากให้ห่วงเรื่องความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งก่อน จริงๆต้องนำเรียนว่าผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เนี่ยอยู่โรงพยาบาลรัฐนะครับ นะครับก็ คนที่ไปอยู่เอกชนเนี่ยก็หมอจากรัฐเนี่ยครับที่ไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนนะนะก็อยากเรียนพี่น้องประชาชนว่ามาเถอะครับนะครับเราอยากดูแลท่านให้ท่านปลอดภัยนะครับแล้วก็ตอนนี้
ต้องเรียนว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดในกรุงเทพเท่าที่มีการรวบรวมตัวข้อมูลมาเนี่ยก็เป็นสายพันธุ์อังกฤษค่อนข้างเยอะ ความรุนแรงอาจจะไม่ได้มากกว่าเดิมแต่ว่าการแพร่กระจายเชื้อเนี่ยจะเร็วกว่าเดิม